รอบขอบสนามครับคุณวรปัตรสวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ทั้งสามท่านคุณผู้ชมครับดูทีมไทยวันนี้นะครับ
ใหญ่ก็จะลงแข่งขันเกมสุดท้ายนะครับ

ก็เป็นงานที่เราจะได้เล่นเกม

ก่อนที่เราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คือ
เอเชียนคลับดังนั้นเนี่ยน่าจะต้องเต็มที่
แล้วก็อยากจะลองอะไรก็ต้องลองแล้ว

แต่ว่างานหนึ่งที่มันน่าสนุกก็คือว่า

เราก็อาจจะโยนความกดดันไปที่เขาได้

เราก็ต้องป้องกันเต็มที่เหมือนกันนะใช่ครับคือเกมแบบนี้

ก็มีเรื่องของอากาศอย่างที่เราคุยกันแต่เมื่อวานแล้ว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
หรอกว่าอนาคตเราจะได้เข้ามารอบนี้หรือเปล่า

พวกผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

แต่ก็คงไม่ใช่วันพรุ่งนี้ครับ Excellent.

เอาไปขึ้นในสื่อโซเชียลมีเดีย

ดังนั้นเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกัน
ว่าโอกาสของออสเตรเลียจะได้ไป

ก็เป็นช่วงสำคัญที่จะต้องเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็ต้องการเน้นผลการแข่งขัน
ซึ่งไทยจะโยนความกดดันมาให้กับทางออสเตรเลีย
ซึ่งออสเตรเลียไม่เคยกลัว
แต่สิ่งสำคัญของทีมคือการคว้าชัยชนะให้ได้

มีสิบหกแต้มเท่ากับซาวดีอาราเบียอันดับสอง
รวมทั้งต้องชนะทีมชาติไทยให้มากที่สุดด้วย
เผื่อว่าจะต้องไปวัดลูกได้เสียกับทางซาวดีอาราเบียดังนั้นเนี่ย
ก็ถึงบอกอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดไทยมีความมุ่งมั่นอย่างที่ชนะทิพย์บอกเนี่ย
วันนี้มีโอกาสที่เราจะโยนความกดดันให้กับออสเตรเลียได้พอสมควรเลย

ใช่ครับเพราะว่าถ้าประตูแรกเขามาไม่เร็ว
มันก็เหมือนสถานการณ์ที่เราจะต้องยิงประตูเยอะใน
มันก็จะมีช่วงเวลากดดันเหมือนกัน ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้เกมจะแข่งขันเวลาห้าโมงเย็น
ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ลุ้นเชียร์กันได้
สำหรับการออกเล่นนัดสุดท้ายในบอลโลกรอบนี้ของทีมชาติไทยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งชุดไปดูชิงแชมป์อาเซียนกันหน่อย
ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเมื่อวานรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี
ก็แข่งกันที่ประเทศเมียนมาหรือว่าพม่าเนี่ยนะครับ
ชุดดำลงสนามเจอกับตีมอลเลสเต้

ได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายเกมครับ
ก่อนจะจบครึ่งแรกสามนาทีจากลูกยิงของเอกฤทธิ์ปัญญา หนึ่งศูนย์ ไทยนำ
จากนั้นตีมอร์หลุดมาในช่วงครึ่งหลังนะครับ
เกมเขาดีขึ้นแต่ก็ได้ผู้รักษาประตูครับ
กันตะพัฒน์มันปาติเซฟได้นาที หกสิบเจ็ด
ยังยิงไทยไม่ได้และจากนั้นครับมีจังหวะทำแฮนด์บอลนะครับ
จังหวะนี้เนี่ยมือน่าจะไปโดนแล้วเพราะว่าผู้ช่วยผู้สินเห็นอยู่นะครับ
แต่ว่า มุมหลังประตูโดนเสาบัง แล้วก็เป็นณัฐวุฒิชูติวัฒน์นะครับ
ตัวสำรองรับหน้าที่ยิงเข้าไปไม่พลาดนาทีแปดสิบสอง
นำ สองศูนย์ และลูกนี้ครับช่วงทดเจ็บ ยิงไกลแล้วก็เข้าไปดื้อๆเลยครับ สาม
ครับจากชัยวัฒน์วีรกิจพาณิชย์อีกหนึ่งตัวสำรองของไทยนะครับ
บอลชนเสาเข้าไปอย่างสวยงามสามคะแนนของทีมไทยครับกับสามประตูที่ได้ในเกมนี้นะครับ
นัดต่อไปทีมไทยเจอกับลาวครับวันที่หกกันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็รายการนี้เน้นย้ำนะครับทุกนัดที่ทีมไทยลงสนามติดตามฟอร์มได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับแล้วก็ ทุกช่องทางที่เห็นบนหน้าจอนะครับ
หากคุณไม่สามารถสะดวกในการเปิดทีวีดูได้ครับ